คุณผู้ชมคะรูปปั้นคุณทองแดงก็เป็นอีกหนึ่งในประติมากรรมที่จะถูกนำไปประดับตกแต่งพระเมรุมาตรของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละห้าสิบแล้ว คาดว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์ได้ในเดือนเมษายนนี้ตามกำหนดการค่ะ
สำหรับความคืบหน้าการปั้นคุณทองแดง สุนัขทรงเลี้ยงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
หนึ่งในประติมากรรมที่จะถูกนำไปประดับตกแต่งพระเมรุมาตรบริเวณด้านข้างพระจิตกาธาน
ขณะนี้คืบหน้าไปกว่าร้อยละห้าสิบแล้ว โดยนายชินประสงค์ข้าราชการบำนาญกรมศิลปากรเปิดเผยว่า
สำหรับต้นแบบดินเหนียวคุณทองแดงนั้นจะปั้นให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้
จากนั้นจึงจะเข้าสู่ขั้นตอนของการหล่อต้นแบบด้วยปูนปลาสเตอร์ทำพิมพ์ยางต้นแบบ
นำพิมพ์ยางไปหล่อไฟเบอร์กลาสแล้วจึงลงสีให้เหมือนจริงเป็นลำดับสุดท้าย
แล้วจึงจะเคลื่อนย้ายไปยังสนามหลวง
ทั้งนี้ขั้นตอนการหล่อต้นแบบด้วยปูนปลาสเตอร์ไปจนถึงการลงสีคาดว่าจะใช้เวลาราวสี่สัปดาห์
ก็คาดว่าประติมากรรมคุณทองแดงจะเสร็จสมบูรณ์ทันเดือนเมษายนตามกำหนดการอย่างแน่นอนค่ะ
ทางด้านนายประสบสุขรัฐใหม่ หัวหน้ากลุ่มประติมากรรมสำนักช่างสิบหมู่กล่าวว่า
ความคืบหน้างานจัดสร้างประติมากรรมประดับพระเมรุมาตรอื่นๆ ขณะนี้เดินหน้าไปกว่าร้อยละห้าสิบแล้วเช่นกัน
โดยชิ้นงานที่ปั้นเสร็จพร้อมทำการหล่อไฟเบอร์กลาสแล้ว ประกอบไปด้วย พระพรหมหนึ่งองค์ และสัตว์มงคลสี่ตัว
ได้แก่ม้าสองตัวและวัวสองตัว
ทั้งนี้ในส่วนของม้าและวัว ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดลองลงสี เพื่อคัดเลือกให้ได้สีที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม และเพื่อให้เข้ากับภาพรวมของอาคารพระเมรุมาตรมากที่สุด